ครับช่วงนี้เรื่องของสภาพอากาศต้องระมัดระวังนะครับ
เพราะว่ามีทั้งฝนตกหนักมีลมกระโชกแรง
แล้วก็บางพื้นที่มีข่าวเรื่องของต้นไม้ล้ม

ทำให้เกิดอันตรายหลายครั้งแล้วนะครับ
แต่เรื่องนี้ต้องบอกว่ามีชาวบ้านไปเก็บเห็ดในป่า

แต่สิ่งที่เสียไปก็คือรถของพวกเขา

ไปซ่อเหตุอยู่นะมาเจียกะ ดียังไม่มีคน
อยู่ในรถนะครับ สภาพสดๆตอนนี้
จ้ออย่างดังคว้ารถตัวเก่าบ่สนใจไงรถเขาจอดท่านเนี่ยโอ้ตายแล้วพ่อไปกำต้นไม้ก้นก็วิ่งกันไปตะโกนกัน มันใช้เวลาประมาณนาทีไหมครับ?
จะค้นนั่นก็ประมาณแล้วเจ้าของรถอยู่ไหนครับตอนเนี้ย ประมาณนาทีแล้วครับ เจ้าของรถเปิ้ลมาซื้อผักคงจะเป็นคนเสื้อเขียวนะครับ
เสื้อเขียวนะครับมาซื้อไอ้เห็ดปอบเสื้อสีฟ้าสีฟ้าสีเขียวเนี่ย นี่แหละครับคุณผู้ชมครับ
เป็นคลิปเหตุการณ์ที่คุณอิทธิพันธ์ศรีสุคลได้ถ่ายคลิปไว้ได้
ขณะที่ขับรถไปเจอกับเหตุการณ์นี้พอดี
เป็นเหตุต้นไม้ล้มทับรถยนต์ของชาวบ้านที่มาเก็บเห็ดท็อปนะฮะ
เจ้าของคลิปบอกจุดพิกัดตรงนี้บอกว่า
อยู่ระหว่างทางไปอุทยานแห่งชาติแม่ปิงตำบลก้ออำเภอลีจังหวัดลำพูน
เลยทุ่งกิ๊กไปหน่อยใครเคยไปน่าจะพอ
นึกออกซึ่งจากเหตุการณ์ทำให้รถติดยาวเลยนะครับ
เพราะว่าต้นไม้ล้มขวางถนนก็ต้องรอเจ้าหน้าที่มาตัดต้นไม้ออก
เหตุการณ์เกิดขึ้นประมาณช่วงบ่ายของเมื่อวานนี้
ขณะเกิดเหตุนั้นนะครับมีชาวบ้านเข้าไปหาเห็ดท็อปในป่า

พอได้ยินเสียงต้นไม้ล้มโค้นก็พากันวิ่งหนีกระเจิง
แต่ที่พีคคือสภาพรถกระบะที่ถูกต้นไม้ทับ
นี่นะครับแบนแต๊ะแบบนี้เลยคุณคิดดู
ถ้าเกิดว่าไม่ไปเก็บเห็ดแล้วอยู่ในรถนี่
คือบางคนบอกโชคดีที่ลงไปเก็บเห็ด

ไม่มีใครอยู่ในรถเลยไม่มีคนเสียชีวิต
บางคนก็ถามว่าโอ้โหไปเก็บเห็ดจะมาขาย
ไม่คุ้มเสียเพราะว่าเสียรถไปทั้งคันแบบนี้นะครับ
แต่หลายคนก็บอกว่าโชคดีมาก
ไม่มีใครเสียชีวิตกับเหตุการณ์นี้นะครับ
ก็บอกว่าถ้ามีคนขับหรือผู้โดยสารนั่งอยู่ในรถ

ลุงในคลิปชี้ให้ดูว่าเป็นคนเสื้อสีเขียวฟ้านั่นน่ะ
เดินออกไปซื้อเห็ดท็อปจากชาวบ้านพอดีเลย

อย่างนี้เขาก็เรียกว่าเห็ดช่วยชีวิตนะครับ
แล้วก็หลายคนก็ไปดูทะเบียนรถ
โอ้โหว่าทะเบียนรถอะไรบ้างเผื่อจะนำไปเสี่ยงโชคนะฮะ
เดี๋ยวรอดู เก้าสี่เจ็ดเก้า
อันนี้คือบอกทะเบียนรถใช่ไหม ผมเห็นผมเห็น
อ้าวพอเสียเวลาจดอีก